สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
ความดีเพื่อสังคมอะครับแล้วก็พอเวลาเมล็ดพันธุ์นี้สามารถที่จะเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงได้แล้วเนี่ยก็จะสามารถทำให้เมล็ดพันธุ์ที่อยู่รอบๆเนี่ยเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงได้ด้วย การทำความดีไม่จำเป็นต้องใส่ชุดมูลนิธิ
การที่เราทำความดีเราสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ในบ้านของเราเลย
ถ้าเราทำความดีกับพ่อแม่เรา
เราจะกล้าทำความดีกับคนที่อยู่ในสังคม
บางทีการทำดีผมว่าทำเถอะนะ
จะน้อยจะมากทำไว้ก่อนเพื่อทำให้สังคมเนี่ยนะครับ

ผมยังเชื่ออย่างนี้ครับว่าถ้าในหนึ่งแก้วเนี่ยมันมีความดีมากกว่าความเลวอะ

ฉะนั้นเราต้องเติมความดีนี้ไปเรื่อย
เติมโดยที่ไม่หยุดไม่หย่อนในการเติมนั่นเองเนี่ยนะครับ

แล้วก็อยู่ไปชั่วลูกชั่วหลานครับ

ขอให้เรามีความคิดที่ดี

สังคมของเราก็จะเป็นสังคมที่ดี
มีแต่การเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ค่ะ

เอาเป็นสิ่งที่เราถนัดสนุกกับมัน

กดสนมงานใหม่
ความดีในนิยามหลายคนก็ไม่เหมือนกันครับ
แต่ความดีของผมที่ที่ผมสัมผัสมาก็คือการทำเพื่อส่วนรวม
โดยที่ไม่ได้หวังว่ามันจะเกิดอะไรกลับมา
ของที่มันมีอยู่มันมีค่ามากขึ้นอีก
ที่เขาไม่มีอะไรเงี้ย การทำความดีมันเริ่มจากจุดเล็กๆแค่ที่ตัวเราเลย

ถ้าทุกคนทำเหมือนกันคนละเล็กคนละน้อยเนี่ย
แค่นี้สังคมเราก็แบบเจริญแล้วก็มีความสุขแล้ว